คนร้ายเนี่ยขับตามประกบรถครูวัยสี่สิบสองปีเป็นผู้หญิง

กระสุนเนี่ยมาจากด้านหลังก็เลยไปไม่ได้ถูกจุดสำคัญ
ไม่ได้รับอันตรายไม่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ตำรวจมุ่งปมการก่อเหตุไปที่เรื่องของความสนิทสนมกับผู้ใหญ่บ้าน
คนหนึ่งก็เลยก่อเหตุขึ้นมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้นะคะ
ตำรวจสภ.ปะเหลียนรับแจ้งว่ามีครูผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้ายขับรถตามประกบยิง
ขณะขับรถเก๋งแต่ว่าครูคนดังกล่าวรอดคมกระสุนมาได้อย่างหวุดหวิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายนาทุ่งหัวควรเขตรอยต่อระหว่างหมู่ห้าบ้านหัวควร
กับพื้นที่หมู่สิบบ้านนาทุ่งในตำบลบ้านนาอำเภอปะเหรียญจังหวัดตรัง
ที่เกิดเหตุเป็นถนนเปลี่ยวสองเลนไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
ไม่พบตัวผู้เสียหายเพราะว่าครูเนี่ยได้ขับรถไปขอความช่วยเหลือที่บ้านครูในพื้นที่อีกจุดหนึ่ง
ก็คือ นางสาวรีนาหมาดอีหรือว่าครูเล็กวัย สี่สิบสอง ปีเป็นครูที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งรักษาการ
แทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวขวนเนี่ยนะคะ
รถเก๋งคันก่อเหตุที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นรถยี่ห้อนิสสันซันนี่สีบรอนซ์เงินทะเบียนสองกไก่ยยักษ์สองสามห้าห้ากรุงเทพมหานคร
ไปตรวจสอบไปเจอรอยกระสุนปืนลูกซองยิงเข้าที่กระจกหลังหนึ่งนัดเป็นรูกว้างเลยค่ะ
ทะลุกระจกด้านซ้ายเป็นรูพรุนเลยก็นำไป ที่โรงพักรถคันนี้
ครูเล็กเล่าบอกว่าขณะขับรถออกจากโรงเรียนมาคนเดียวมุ่งหน้ากลับบ้านในอำเภอหาดสำราญ
ขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นทางเปลี่ยวไม่มีไฟส่องสว่าง
และทะเบียนขับมาประกบด้านขวาของตัวรถ
คนร้ายนะคะซึ่งนั่งอยู่เบาะด้านหลังฝั่งซ้ายก็ชักปืนออกมายิงใส่ไปเลยนะคะหนึ่งนัด
กระสุนเข้ากระจกหลังเธอบอกว่าเธอรอดคมกระสุนมาได้
แล้วคนร้ายก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วเลย
เหตุการณ์นี้ทำให้เธอตกใจกลัวมากค่ะเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวตอนดึกๆด้วย
ตั้งสติได้ก็เลยขับรถมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนครู
บอกว่าไม่รู้เป็นใครอะไม่ไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครมาก่อนนะคะ
อยู่ในพื้นที่มาก็หลายปีแล้วค่ะ
ขับรถออกมาอ่าจากโรงเรียนค่ะ ถึงสะพานวังกำตรงนั้นก็
มีรถเก่ง ไม่ไม่สาบซี่ค่ะ ประกอบประกอบยิงหนึ่งนัดเลยค่ะ
ขับรถผ่านเลยไปเลยค่ะ
ค่ะไม่สงสัยใครค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีสั
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะคะตำรวจสอบสวนพบว่าผู้เสียหาย
ไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครแต่ว่าเคยมีการสนิทสนมกับผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
แต่ว่ารอดมาได้ปาฏิหาริย์แล้วก็ล่าสุดถูกชาวบ้านล่าลายชื่อถอดถอนออกจากตำแหน่ง
เดี๋ยวจะไปสืบสวนนะคะว่าเหตุการณ์นี้มีการเชื่อมโยงกันหรือเปล่าค่ะ